ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของความรักระหว่างสามีภรรยา
อาจจะต้องใช้คำว่ารักเกินกว่าเหตุด้วย
เพราะว่าภรรยาคนนี้เนี่ยรักสามีมาก
แม้ว่าสามีจะติดเชื้อโควิดสิบเก้า

ไม่ยอมให้ไปจะอยู่ด้วยไม่เป็นไร
ตัวเองจะยอมติดโควิดถึงขั้นนั้นเลยนะคะ
แต่จริงพอถามไปถามมาสาเหตุจริงเกิดจากความระแวงว่า
สามีจะแอบไปหาเมียน้อยในช่วงของการไปกักตัว

อ้าวไปฟังเสียงของภรรยาคนนี้หน่อยว่าเขารักสามีเขาขนาดไหนค่ะ

ไหนเมียน้อยมันอยู่ไหนวะ ฮะ มึงออกมาดิ
ออกมาดีๆคุยกับพี่ดีๆคุยกับพี่ดีๆคุยกับพี่ดีๆคุยกับพี่ดีๆไม่เอาหนู เออ มันโกหกหนู
ไอ้เรื่องโกหกอะพี่รู้เดี๋ยวคุย
เขาอยู่เนี่ยมันหาใครไม่ได้หรอก
ไม่เอาไม่เอาเข้ามาเข้ามา เข้ามา
อุ้ย อืมแบบว่าดู
ดูแล้ว คงมีอะไรฝังใจอาจจะแค้นฝังหุ่นอาจจะเจ็บมาอาจจะเคยโดนอะไรมาก่อนนะคะ
ก็ต้องเรียกว่าเป็นภาพที่ดุเดือดมากกับการส่งสามีเข้าไปกักตัวนะคะ
สามีเนี่ยหอบกระเป๋ามาแล้วเนี่ยเห็นไหม
คือเขาจะเข้าไปกักตัวเพราะติดโควิดไง
ก็เลยถูกส่งมาที่โรงพยาบาลสนาม
แต่ภรรยาไม่ยอมด่าสามีว่าโกหก
ไม่ได้ป่วยจริงใช่ไหมไม่ได้เป็นโควิดจริงใช่ไหม
แต่พยายามแอบจะมาหาเมียน้อยใช่ไหม
แล้วก็เนี่ยยื้อยุดกระชากสามีไม่ให้ไปค่ะ

มาบอกว่าอยู่ในศูนย์แล้วไปไหนไม่ได้

พยายามจะเข้าไปลากสามีให้กลับบ้านค่ะ
สุดท้ายสามีถึงขั้นผลักภรรยาล้มนะ
แล้วก็เดินหนีเข้าไปที่สถานที่กักตัวทันที

ในแต่ละวันที่ทุ่มเททำงานให้กับผู้ป่วยโควิด
ต้องเจอเรื่องราวที่มากมายจริงนะคะ

ขณะที่ต้องย้ายผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลสนามท่ามกลางสายฝน
ก็ยังมีเรื่องให้เกิดขึ้นนะคะ

เมียไม่ยอมให้สามีที่มีเชื้อเข้าโรงพยาบาลสนาม

จะเอาสามีไปอยู่บ้านด้วยบอกว่ายอมติดโรค
ก็ต้องนับถือในความรักของน้องกับสามีมาก

เนี่ยเรื่องของการติดต่อของโรคเอาไว้ก่อนนะคะ

เอาให้หายก่อนรักษาให้หายก่อนนะคะ แล้วแล้วตัว
น้องเองนะหลังจากที่ไปจับเขา
ไปยื้อยุดฉุดกระชากเขาก็เป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยนะ

แยกกักตัวนะคะสิบสี่วันนะคะ